คุณผู้ชมค่ะวันนี้ สิบสาม มิถุนายนเป็นประจำทุกปี
ที่จะมีการจัดงานระลึกถึงราชินีเพลงลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเองนะคะ
ปีนี้ทั้งแฟนคลับและก็ครอบครัวยังคงมีการรำลึกถึงกันอยู่
ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบแปด ปีของการจากไปของแม่พึ่งแล้วค่ะ
ที่วัดภาษีเอกมัยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการจัดพิธีทำบุญแบบเรียบง่าย
ดการเล่นดนตรีรื่นเริงนะคะทำตามนโยบายของรัฐค่ะในการป้องกันโควิดแพร่กระจาย
โดยในช่วงเช้าที่ผ่านมาพ่อปุ้มไกรสอนและพี่เพชรลูกชาย

ชุดนี้เปลี่ยนไปเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แม่พึ่งนะคะสวมใส่เป็นชุดโค้ดสีเขียวสะดุดตาเลยทีเดียวค่ะ
พร้อมกับใส่หน้ากากอนามัยสีเขียวเข้ากับชุดด้วยค่ะ
ซึ่งปีนี้มีพวงมาลัยกุหลาบพวงใหญ่จากนางเอกดังปูปรายา
ส่งมาร่วมพิธีระลึกถึงแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ด้วยนะคะ
แม้ว่าทางวัดค่ะจะงดจัดงานรื่นเริงแต่ว่าช่วงสายวันนี้นะคะจะมีนักร้องดัง
ไม่ว่าจะเป็นดาวมยุรีพี่หนวดสตอแล้วก็อีกหลากหลายท่านค่ะมาร่วมร้องเพลงให้แม่พึ่งฟังนะคะ
แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าเป็นประจำทุกปีแฟนคลับเขาพูดมาแบบนี้นะคะว่าไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ปีนี้คนจัดงานจุดทูปเชิญวิญญาณแม่พึ่งพุ่มพวงมาร่วมตามพิธีตามความเชื่อนะคะ
แล้วปรากฏว่าเลขจากทูบเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยมันขึ้นมาชัดเจนมากเลย
หลายคนถึงกับอึ้งเลยค่ะเพราะว่าปีก่อนหน้านี้เนี่ยแม่พึ่งไม่ยอมให้เห็นตัวเลขชัดเจนขนาดนี้บรรดาแฟนคลับเขาบอกกันมานะคะ
ซึ่งในปีนี้ค่ะพ่อปุ้มไกรสอนและลูกชายเพชรพุ่มพวงไม่สะดวกจะไปร่วมงานที่วัดทับกระดานจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามค่ะทางด้านน้องสาวของแม่พึ่งและแฟนคลับยังคงจัดงานที่วัดทับกระดานสุพรรณบุรีเช่นเคย
คุณผู้ชมสามารถติดตามภาพบรรยากาศได้อีกครั้งในบันเทิงไทยรัฐเย็นวันนี้นะคะ
แม่พึ่งพุ่มพวงจากเราไป ยี่สิบแปด ปีแล้ว แต่ว่าบทเพลงของแม่พึ่งเนี่ยยังถูกนำมาขับร้องกันอยู่ตลอดตลอดนะคะ ช่วงนี้